ยุคนี้สมัยนี้คนสั่งของออนไลน์มากขึ้น

อาจจะสั่งของแล้วได้ของมาไม่ตรงตามที่สั่ง
ล่าสุดแม่ค้าคนหนึ่งเขาสั่งแมสกะว่าจะเอามาขาย
สิ่งที่ได้คือกล้วยฉาบ

ปกติรอบแล้วก็สั่งเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นกว่า

แต่รอบนี้ก็ห้าหมื่นกว่าส่งไปโอนไปเขาก็ส่งเป็นกล้วยฉาบมาให้เราแทน
เปิดมาเจอกล้วยฉาบก็งงเลย
หน้ากากอนามัยแต่ได้กล้วยฉาบ
แม่ค้าขายหน้ากากอนามัยลมแทบจับ

ติดต่อกันหลายรอบไม่เคยบิดพริ้ว
ส่งของจริงล่อเหยื่อให้ไว้ใจ

เรียกโอนเงินก่อนจนครบแล้วไม่ยอมส่งของ
ลูกค้าทวงตามอ้างสารพัด
ของไม่พร้อมรอรอบส่ง
สุดท้ายส่งขนมยี่สิบถุงมาให้
สูญเงินครึ่งแสน เสียรู้พ่อค้าออนไลน์ พอทักไปเขาก็รับปากจะคืนเงินแต่ก็ผัดมาเรื่อยผัดมาเรื่อยก็เลยมาแจ้งความเผื่อมีคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะที่เขาโดนแบบเราเงี้ยเขาจะได้แบบมาแจ้ง
ความเอาเรื่องความผิดกับคนนี้มั่งอะไรเงี้ย ใครเคยตกเป็นเหยื่อแจ้งความเพิ่มได้ที่สภ.เมืองกำแพงเพชร

เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว